เหตุการณ์ที่ตำรวจเข้าไปตามจับกลุ่มคนร้ายที่ขโมยรถเก่งนะฮะ
แล้วก็พอตามไปถึงบ้านไม่ยอมเปิดนะฮะตำรวจก็ต้องถีบประตูเข้าไป
สุดท้ายพอจับกลุ่มได้เขาบอกว่าที่ทำเนี่ยผีเข้าสิง
ฮะ โอ้ยมิติใหม่ มิติใหม่ของการหาเหตุผล อันนี้คือเหตุผล
แต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยคือภาพบรรยากาศที่ตำรวจบุกเข้าไปต้องเอาโอ้โหถีบประตูเข้าไปบุกจับได้คาที่นอน
ตำรวจสักสี่ห้าคนได้นะฮะกรูเข้าไปรวบตัวในกฤษณะศรีวงศ์หรือว่าในนะอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นชาวตำบลต้นทงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะไปซ่อนตัวที่ห้องนอนชั้นสองของบ้าน
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเจบีพาร์คตะบนพิชัยอำเภอเมืองลำปาง
ขณะที่เขาพาครอบครัวไปธุระต่างจังหวัดก็โดนขโมยรถไป
สุดท้ายตำรวจก็ก่อนจู่โจมเนี่ยนะฮะตำรวจแสดงตัวแล้วนะ
เปิดหน่อยขอเข้าตรวจค้นหน่อยนี่คือตำรวจนะญาติก็นำขึ้นไปที่ห้องนอนของในนะชั้น
แต่ปรากฏว่านายนะล็อกประตูครับญาติก็พยายามเคาะเพื่อเรียกให้เปิดออกมาคุยแต่ไม่เป็นผล
ตำรวจก็พยายามเคาะประตูพูดจากเกลี้ยกล่อมแต่ก็ไม่ยอมออกมา
สุดท้ายตำรวจนายหนึ่งตัดสินใจกระโดดถีบจนประตูพังแล้วก็กรูเข้าไปจับกลุ่มตัวได้คาที่นอน
กำลังนอนอยู่เลยครับคุณผู้ชมนะฮะเบื้องต้นในนะเนี่ยพูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่อง
เขาบอกว่าเขามีเขาถูกผีสิงวิญญาณสิ่งร่างเขา
แล้วพาเขาเนี่ยออกไปก่อเหตุโดยที่เขาไม่รู้ตัว นะแล้วก็เดินเท้าไปถึงบ้านผู้เสียหายก่อนที่จะงัดประตูบ้าน
มรื้อค้นข้าวของเขากระจัดกระจายแล้วก็เข้าไปนอนหลับอยู่ภายในบ้านของผู้เสียหายด้วย
จนกระทั่งตื่นนอนมาไปค้นเจอกุญแจรถในลิ้นชักโต๊ะทำงานก็เลยขับรถออกมาเลยครับ
จนกระทั่งถูกจับนี่แหละไม่รู้ตัวถูกผีสิง
แต่ตื่นมาอยู่มีรถใครไม่รู้มาอยู่ที่บ้านมีกุญแจรถอยู่ในลิ้นชัก
ผีสิงไง เออนะฮะ ไม่ขับไปหาตำรวจเหรอคะ
ถูกจับอยู่แล้ว เออเอางงเอามิติมิติลี้ลับก็มานะคุณผู้ชมนะ